มาดูเรื่องการประชุมเอเปกครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าต้องดูการประกันตัวของบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมที่เขาเรียกว่ากลุ่มราษฎรหยุดเอเปก
มี ยี่สิบห้า คนนะที่โดนควบคุมตัวไป
เมื่อคืนนี้ได้ประกันตัวไป ยี่สิบสาม คนแล้วครับ
ผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมไปปักหลักอยู่หน้าสอนอทุ่งสองห้องครับ
นั่งรวมกลุ่มแล้วก็ทำกิจกรรมร้องเพลงบันเลงดนตรี
เพื่อจะส่งกำลังใจไปให้ผู้ชุมนุม ยี่สิบห้า คนฮะ
นี่ครับ ยี่สิบห้า คนโดนคุมขังซึ่งภายหลังก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว

ตำรวจเนี่ยปล่อยตัวผู้ชุมนุม ยี่สิบสาม คนหลังมีการยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวในวงเงินคนละ สองหมื่น บาท
แล้วก็ตำรวจก็สอบประคำเสร็จสิ้นไปแล้ว
มีกำหนดเงื่อนไขด้วยนะ ว่าบรรดาคนที่ได้รับการประกันตัวออกไปห้ามเลยนะห้ามไปร่วมชุมนุมทางการเมืองใดๆ
แล้วก็ห้ามประกาศเชิญชวนบุคคลอื่นมาร่วมมั่วสุมหรือกระทำการใดๆให้เกิดความวุ่นวายในบ้านในเมืองครับ
อันนี้น้องมายพัสราวลีนะฮะ ค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่มีการปะทะกันครับเราย้อนให้ดู
ส่วนอีกสองคนจากยี่สิบห้าคน ก็มีการสอบปากคำและเอกสารเอ่อเอกสารพยานหลักฐานเนี่ยยังไม่เรียบร้อยครับ
แต่คาดว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะได้รับการปล่อยตัว
นอกจากนี้มีผู้ที่ถูกคุมตัวอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างผ่าตัดดวงตา
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการนำเสนอภาพว่า
ผู้ร่วมชุมนุมโดนกระสุนยางเข้าไปบริเวณเบ้าตา
ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างผ่าตัดดวงตาแล้วก็ศัลยกรรมจมูกที่โรงพยาบาลตำรวจ
หลังได้รับบาดเจ็บจากการเผชิญหน้ากับตำรวจควบคุมฝูงชน
โดยจะมีการเข้าพบพนักงานสอบสวนหลังการรักษาเสร็จสิ้น
ทีนี้ครับคุณผู้ชมทางท่านผบตรครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ย
ท่านบอกว่า เรื่องผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณดวงตา

แล้วก็ ท่านบอกประมาณว่าสื่อชอบไปอยู่แนวหน้า
ก็เลยอาจจะมีสื่อที่ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าไม่มั่นใจว่ามีประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะ
ท่านบอกไม่แน่ใจประเทศอื่นเนี่ยมีแบบนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูวันนี้กันแล้วก็เดี๋ยวเรามีรายงานสดเข้ามาด้วยนะครับ